ส่วนกรณีที่ศาลอุทธรยกฟ้องคดีสโมสรพัทยา เอฟซี ยื่นฟ้องนายวรวีมะกุดี
อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและนายองค์อาจก่อสินค้า
อดีตเลขาธิการสมาคมข้อหาปลอมแปลงเอกสารนะครับ
หลังจากที่สารในประเทศไทยนั้นมีมติว่าเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
ดังนั้นทีมทนายความจะดำเนินการแจ้งข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมปีที่ผ่านมา
แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยถึงสาเหตุแต่คาดว่าน่าจะมาจากการดำเนินการในต่างประเทศครับ